กติภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ
คุณผู้ชมคะ ยี่สิบหก ธันวาคมของทุกปี
กำหนดให้เป็นวันคุ้มครองสัตว์ป่าแห่งชาติ
เพื่อเป็นการปลุกจิตสำนึกให้หยุดล่า หยุดฆ่า หยุดค้า หยุดกิน หยุดเลี้ยงสัตว์ป่า
เพื่อเป็นการรักษาสมบูรณ์ของระบบนิเวศและสิ่งแวดล้อมนะคะ
เราไปทำความรู้จักกับวันคุ้มครองสัตว์ป่าแห่งชาติไปพร้อมกัน
ปัญหาการตัดไม้ทำลายป่าไม่เพียงนำมาซึ่งความเสียหายและสูญเสียทรัพยากรทางธรรมชาติ
หากแต่ยังเป็นการลุกล้ำทำลายถิ่นอาศัยของ
สัตว์ป่านานาชนิดตอกย้ำการลดปริมาณของสัตว์ป่าอย่างน่าใจหาย
ทั้งการบุกรุกและการล่าทำให้ชีวิตสัตว์ป่าไทยต้องเผชิญกับฝันร้าย
สัตว์ป่าบางชนิดลดจำนวนลงจนน่าใจหาย
ชนิดกลายเป็นสินค้าส่งออกที่ได้รับความนิยม
สุดท้ายจึงต้องมีการกำหนดวันคุ้มครองสัตว์ป่าแห่งชาติ
เพื่อเป็นการปลูกจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรสัตว์ป่าและธรรมชาติ
ทุกวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมของทุกปีถูกกำหนดให้เป็นวันคุ้มครองสัตว์ป่าแห่งชาติ
กำหนดขึ้นครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพัน
สมัยรัฐบาลจอมพลสฤษดิ์ธนรัฐ
มีการร่างกฎหมายว่าด้วยการสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า
เพื่อบริหารจัดการสัตว์ป่าทรัพยากรธรรมชาติระบบนิเวศ
และความหลากหลายทางชีวภาพให้เกิดความสมดุลและยั่งยืน
สัตว์ป่าเป็นตัวชี้วัดหนึ่งที่บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของป่าไม้ในแต่ละพื้นที่
ทั้งชนิดจำนวนและความหลากหลายของชนิดพันธุ์
การอนุรักษ์และคุ้มครองสัตว์ป่าจึงช่วยค้ำจุนให้ทรัพยากรป่าไม้มีความอุดมสมบูรณ์
ประเภทของสัตว์ป่าที่ได้รับการคุ้มครองมีทั้งหมดสี่ประเภท
คือสัตว์ป่าสงวน สัตว์ป่าคุ้มครอง สัตว์ป่าคุ้มครองเพาะพันธุ์ได้ และสัตว์ป่าควบคุม
การอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่าเป็นสิ่งที่ต้องทำควบคู่กันไป
ลำพังเพียงเจ้าหน้าที่ป่าไม้อาจไม่เพียงพอจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือกับองค์กรอื่นๆ
ทั้งภาคเอกชนและประชาชนให้หยุดล่าหยุดฆ่าหยุดค้าหยุดกินและหยุดเลี้ยงสัตว์ป่า
เพื่อให้ทรัพยากรธรรมชาติของไทยมีความอุดมสมบูรณ์สู่รุ่นลูกรุ่นหลาน